อ่างทองคุณผู้ชมครับพาไปดูที่ตำหนักกุมารเทพกันหน่อย
นะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขามีอาการแปลกหลังจากที่เข้าไปที่นี่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในเรือนเพชรพลอยครับเขาเรียกว่าตำหนักกุมารเทพ
บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญนี่
ก็จะมีกุมารอยู่ข้างในนะฮะเมื่อวานเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปี
ก็อะเดินทางไปจากกรุงเทพครับไปไหว้ขอพรกุมารเทพแหละ
ต้องการโชคลาภอย่างนั้นอย่างนี้ให้ค้าขายร่ำรวยอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็นำกุมารทองห้าองค์ไปไว้ที่เรือนเพชรพลอยนะฮะ
เพื่อให้ชาวบ้านเขาไปไหว้ไปขอโชคลาภกันคุณผู้ชมดูภาพเลย
ระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้กำลังไปนั่งพูดคุยกับพราม
ที่ทำพิธีตั้งสารพระภูมิเสริมดวงชะตาราศีเนี่ยจู่เนี่ย
เนี่ยเธอก็มีอาการคล้ายกับเขาว่ากันว่าเป็นกุมารเทพแฝงร่างเธอ
เออเข้าสิ่งร่างเธอไปค่ะส่งเสียงพูดจาอะไรแปลกแปลก
ฟังจับใจความไม่ได้สักครู่หนึ่งครับนะสักพักหนึ่งก็มีอาการดีใจขึ้นมา
สักพักหนึ่งก็ร้องไห้ออกมานะแล้วก็พรามก็เลยต้องเอาน้ำมนต์ที่อยู่ในในโอ่งนะเนี่ย
ที่เขียนอัคระเอาไว้องค์สีทองเนี่ยพรมพรมพรมเข้าไป
จนกระทั่งเออเธอก็สงบลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติ

พยายามนั่งฟังท่านก็เขาก็พูดกันเข้าใจนะฮะแต่เราฟังไม่

กันนะตอนแรกนักข่าวคิดว่าเอ๊ะเขาบอกใบ้อะไรหรือเปล่า
เอาไปเสี่ยงโชคหรือเปล่าแต่ก็ฟังไม่รู้
มือนกันว่าพูดอะไร นะสุดท้ายอาการ ค่ะ
ของผู้หญิงคนนี้ก็สงบลงไปครับนะส่วน
กุมารทองที่ผู้หญิงคนนี้เขานำไปมอบให้กับที่
เรือนเพชรพลอยเนี่ยมีห้าองค์ประกอบไปด้วยมีเจ้า

เรือนเพชรที่นี่เขาเป็นสาราทรงไทย
ตั้งอยู่ข้างกับสารแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องติดแอร์เนี่ยครับ
ชาวบ้านเขาก็จะแวะเวียนไปขอโชคลาภกันไป
แต่ภาพที่เห็นก็อันนั้นก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของกุมารเข้าสิ่งร่างหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ